พี่แจ๊คเป็นคนเดินเข้าไปสมัครที่อาสยามด้วยตัวเองเลย
ครับผมก็นัดพี่เนรก็มันโชคดีด้วยครับ
เขาเขากำลัง ต้องการนักร้องที่เป็นภาพที่เป็นลูกทุ่งจริงๆแท้

ใช่เพิ่งเขาอยากได้นักร้องภาพแบบนี้ อืม
ก็เลยเข้าไปถูกจังหวะถูกเวลาก็เลยได้ร่วมงาน อาจารย์บอก
ข้อที่หนึ่ง คนเกิดราศีกันในขณะนี้ดาวพฤหัสบดีคือดาวผู้ใหญ่
หนุนดวงชะตาอยู่ราศีสิงศ์ และหนุนไปจนถึงวันที่เจ็ดสิงหาคม
จะยกมาทับตัวเองคือครอบเลย
เข้าใจไหมแปลว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแจ๊คตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณต้นปีที่ผ่านมาจนถึงเดือนสิงหาเนี่ย ค่ะ
ว่าดีเท่าไหร่หลังเจ็ดสิงหานี้จะดีมากและเป็นโอกาสของชาวราศีกันด้วย
ก็เลยได้ได้ทำเพลงเพลงแรกเป็นเพลงช้า ปล่อยแล้วก็อีกอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงเร็ว โดนเลย ช้า เพลงเร็ว
โดนแล้วจริง เพลงนี้เลยโดนเลย
อย่างนี้พี่แจ๊คเมื่อกี้นี่พ่อหมอลักษณ์บอกว่าหลังเจ็ดสิงหาคม เขามาถูกทางหรือยังฮะ
ถูกทางที่เขามาร้องลูกทุ่งแบบอาจจะเป็นลูกทุ่งเต็มตัว
จังหวะอาจจะใช่ จังหวะอาจจะใช่

เอางี้นะข้อนี้เป็นการวัดเลย เพราะว่าคุณแจ็คก็รอพิสูจน์ว่าผมจะทายแม่นไหม
ข้อที่สอง มันเป็นเรื่องที่บันทึกจารึกไว้ในทอล์กทะลุดาว
แล้วก็อันนี้ก็ตกลงกันไม่ได้ด้วยเหมือนที่เราทายทาทาว่า อีกไม่กี่วันนี้
แต่งงานมันเป็นไปได้ไงแล้วก็เกิดจริงนึกออกไหมนี่มันเป็นไครซิส
มันคือความจริงเพราะฉะนั้นคุณแจ๊คเนี่ยหลังเจ็ดสิงหาเนี่ยนะ
ดวงชะตาจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงรุ่งโรด
โดดเด่นมากกว่าที่เคยเป็นเคยมีแล้วก็จะมีเงินทองมากมาย
เพราะฉะนั้นฝากไปถึงพี่เนรและอาสยามว่าเพลงของอีตาคนนี้ต้องหนึ่ง
ต้องเป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับความสูญเสียพัดพรากเสียใจถูกทิ้งเจ็บปวดรวดร้าว ราน ร้อน ดรา ม่า
ต้องเป็นเพลงที่แบบว่าเหมือนเป็นเพลงร่วมทุกข์ร่วมสุขของคนทั้งประเทศ

โอ้โหมันจะทะลุถล่มทลายเหมือนกับ แจ็คธนพลคือขวัญใจของคนยากคนทุกข์
ที่ต้องการกำลังใจ เพราะเขาคือคนร่วมทุกข์ร่วมสุข
และนี่คือบทเพลงเป็นตัวแทนการร่วมทุกข์ร่วมสุขนั้น
จะถล่มทลายเงินทองจะไหลมาเทมา จนถึงเมื่อไหร่จนถึงเมื่อไหร่
เวลาสั้นๆต้องทำให้เกิดให้ได้เจ็ดสิงหาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าไปถึงประมาณ กรกฎาคมปีสองพันห้า
ปีนี้เป็นหนึ่งปีของโอกาสถ้าเกิดได้ก็ไม่ต้องนับกันแล้วว่ากี่ปี
ถ้าเกิดไม่ได้ก็จบแล้วครับ หนึ่งปีนี้ท่านผู้ชมที่ดูทางบ้านบ้างเหรอฮะ
ท่านผู้ชมที่ดูทางบ้านบ้างเจ็ดสิงหาคมถึงกรกฎาคมปีหน้าเนี่ย
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยทำยังไงถึงจะมีโอกาสดีดวงดีเหมือนเขาบ้างไหม
คืออย่างนี้นะครับ คนที่อยู่ทางบ้านท่านผู้ชมเนี่ย
เกิดลักษณะราศีกันเนี่ยคุณต้องรู้ว่า คุณพ้นเคราะห์
คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนคุณพ้นเคราะห์ไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมา
แต่หลายคนยังบอกว่ายังไม่เห็นดีขึ้นเลยค่ะอาจารย์
ก็คุณเมื่อที่ผ่านมามันเกิดเรื่องนี้ก็คุณไปพูดถึงที่ผ่านมานะ
ต้องมีกำลังใจมีความหวัง
แล้วต้องลุกขึ้นมาทำอะไรคุณต้องคิดทำ

แต่แจ๊คยิ้มเลยเมื่อกี้เพราะว่านับดูแล้วเนี่ย
จังหวะของการทำเพลงเสร็จพอดีที่เดือนสิงหา
จะปล่อย ปรับเปลี่ยนจัดการ

ถ้าสมมุติใครติดตามข่าวคราวมาโอเคแหละ

พี่เคยเป็นแฟนกับดารา

วันนี้เราไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาเขามีครอบครัวไปแล้ว

ท่านหนึ่งแต่ก็ความรักเขาเหมือนไปไม่รอด จากนี้ล่ะจะเป็นอย่างไร

มันก็คือความสุขอย่างหนึ่งของชีวิต
คุณแจ๊คคุณอายุก็รุ่นดาวคราวเดียวกับผมนะ

แต่หน้าเรามันไปกว่าเขาไง

หมอพูดอย่างนี้ ก็นี่ไงถึงได้ทักไงเพื่อที่จะไม่ให้พูดข้างหน้า พูดกันแบบนี้

ดวงชะตาเป็นจุดผิดหวัง แต่ ถ้าหากเราอยู่ในวัยซึ่งเกินครึ่งชีวิตแล้วอย่างนี้
แล้วนะจะอยู่ถึงแปดสิบไหม ถ้าอย่าไปหลงใครจำไว้นะ
มันจะมีอย่างนี้นะ รักในวัยนี้ควรจะเป็นรักร่วมทุกข์ร่วมสุข
ร่วมบุญร่วมสร้าง ไม่ใช่รักแบบ โอ้โหหน้าสวยอะคือ
เดี๋ยวจะได้คนรักเข้ามาเองและคนนั้นเขาอาจจะหนึ่ง
ทิ้งสมบัติเอาไว้พันล้าน หัวใจหนูยังว่างอยากให้พี่แจ็คเข้าไปอยู่ข้างๆจะไปเอาไหมอย่างเงี้ย เออเข้าใจไหม เอ คือ
มีหรือยังเถอะพี่แจ๊คทุกวันนี้ มี

มีแล้วมันจะมานั่งหน้าแห้งอย่างนี้ไหม
ราศีไหนในปีนี้ฮะ
พับรักแน่นอนอย่าไปมุ่งเรื่องความรัก

กันพิจิกมีนสามราศีนี้เนี่ย
ทั้งชีวิตครับแม่หมอเขาหมายถึงทั้งชีวิต
มักจะผิดหวังผิดพลาดอกหัก

แต่ก็ไม่ได้ ทุกคนไป และไม่ใช่ทุกเวลา อยู่เฉย

ไม่ว่าจะลักษณะราศีหรือภาพรวม
ที่จะต้องระวังได้แก่คนเกิดราศี พฤศพ
พฤศพถูกดาวเสาเล็งชะตาไปจนถึงปี

ต้องระมัดระวังการที่หนึ่งมีครอบครัวแล้วให้ประคับประคอง
ให้เข้าใจให้อภัยอโหสิ
กรรมผิดพลาดต่อกันที่มี
อย่าให้โกรธข้ามวันข้ามเดือนมีปัญหาแน่
ถ้าเป็นโสดถ้าจะมีใครอย่าเพิ่งมี
เพราะคุณจะมีแล้วมันก็กลายเป็นคู่พัดพราก
มันแค่คู่อยากที่จะมี

มันจึงอาพับในเรื่องนี้สำหรับชาวราศีพฤศพครับ

เสาเล็งจันทร์ดวงชะตาขาดเมตตามหานิยม

ก่อนออกรายการก็ใช้สีพึ่งมหาเมตตามหานิยม

สีปากเลย อันนี้ไม่มีไม่มีก็ต้องให้แล้ว อ๋อเหรอ
เอาไหม
พึ่งเมตตามหายมเจ้าคุณทงชัยเสกเรียบร้อย

ครับเอาครับ เออเอาไปใช้เอาไว้เก็บกับตัวเลยนะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของการไหว้พระทำบุญ
เสริมบารมีเสริมให้คนรัก
เสริมให้คนเมตตามีไหม

บุญกุศลเนี่ยมีอยู่จริงและอนิสงส์แห่งบุญมีอยู่จริง
แต่ไม่ใช่ทำเพราะกลัว
อย่าไปทำบุญสร้างบุญแล้วต้องการได้อานิสงส์บุญเพราะกลัว
กลัวคนจะไม่รักกลัวจะไม่มีเงินกลัวจะ

จะทำร้อยสองร้อยจะมากจะน้อย
ขอให้ทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์

เกิดผลตั้งแต่บัตรนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป

จากไง แต่ว่า ตอนนี้เป็นคนว้าเวขี้เหงา อืมขี้เหงา
แต่เวลามาอยู่กับใครก็รำคาญอีก
มีโลกส่วนตัวไงเขามีโลกส่วนตัว มีผู้หญิง
อายุมากกว่าเนี่ยเข้ามาจีบบ้างยัง

ยังไม่มีตอนนี้ แล้วพี่ไปจีบเขามีบ้างยัง

ในระยะเวลาจากนี้เป็นต้นไป

แต่ถ้าเกิดไปหยิบไปแตะเมื่อไหร่เขานะ

ที่ทำให้ได้เงิน เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ แตะได้แต่อย่ารัก หลังจากผ่านประมาณปีหกสิบกลางปีไปแล้วสอง เลือกเอา
ในเวลานั้น เพราะฉะนั้นห่าง เอาเวลาไปลุยงานดีกว่า ทำงานทำงาน
คิดจะทำธุรกิจอะไรไหมคิดไว้จะได้ถามเผื่อ เนี่ยเนี่ยผมอยากรู้
ดูว่าทำธุรกิจอะไรได้ อ้าว อย่าไปทำอะไรเด็ดขาด หาโอกาสมี

แล้วเดี๋ยวแค่ ทำไมถึงไม่ให้ทำ

ดวงชะตากรรมมรณะแปลว่า

ร่วมกับพระราชนีเป็นมรณะจะผิดพลาด
คิดว่าดีว่าสำเร็จผิดพลาดไม่สำเร็จ

อย่าเพิ่งเริ่มไอเดียอะไรเลยช่วงนี้

ที่อย่าลงทุนอย่าคิดโปรเจกต์อะไรใหม่

โดยเด็ดขาดตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้
คือก่อนหน้านี้คนที่ทำอะไร
ใหญ่ ก่อนเจ็ดสิงหา

ก็แปลว่าประมาณกรกฎาสิงหาปี

คิดทำอะไรแล้วผิดพลาดได้แก่ราศีมังกร

วันที่เจ็ดสิงหาคมปีนี้เป็นต้นไป
บุคคลที่จะผิดพลาดในการคิดและการตัดสินใจ
ทำธุรกิจ คือราศีกุม

อย่าดำเนินธุรกิจอย่าคิดขยับขยาย
หรือทำอะไรให้ประคับประคอง

หรือดำรงความเป็นลูกน้องลูกจ้างองค์กรหน่วยงาน
อย่าไปน้อยใจลาออกอย่าไปเปลี่ยนแปลงหรือตกงาน

เพราะฉะนั้นตอนนี้ราศีกุมเนี่ยต้องระวัง
จากสิงหานี้ไปถึงสิงหาปี

ต้องระวัง สุขภาพอุบัติเหตุมีไหม
ต้องตักต้องเตือนอะไรกันหรือเปล่า คือตาม
ดวงนี้เป็นดวงชะตาที่

ดาวเสากับดาวอังคารร่วมกันในพื้นชะตาเดิมเนี่ย

เปราะบางอ่อนแอต่อการถูกทำร้ายหรือถูก

ที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา

เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่คุณแจ๊คก็ต้องระมัดระวัง

สิ่งเหล่านี้มันคุ้มตนอยู่แล้วโดยพื้นฐาน

ตอนนี้เจ้าคุณทงชัยวัดไตรมิตรกำลังดังไปกราบ

สุดท้ายค่ะอยากให้แจ๊คได้ฝากข้อคิด

ทั้งทั้งทั้ง สุข สุขสุขทุกข์

ทั้งรุ่งทั้งล่วงอะไร

แต่แต่สำหรับตัวผมที่ที่

คือตัวพอตัวเดียวมันจะทำให้ทุก
มันจะทำให้ให้ตัวคุณ

ถ้าไม่งั้นคุณจะต้องขนขวาย
แย่งชิง ปีนป่าย

คนเราถ้าพอตัวเดียว
มันจะไม่มีปัญหาเลยในโลกนี้

ป่านนี้คุณคงจะต้อง ตื่นตระหนก

ตกใจ ช็อกเสียขวัญ
หรือจะต้องทำอะไรหาวิธีแก้

ต้นแล้วว่าในดีมีเสียในเสียมีดีในร้ายมีดีในดีมีร้ายมันจะเป็นแบบนี้เสมอ

เวลาจะตก ให้มันตกให้ถึง

อย่าไปหาวิธีที่แบบว่าทำยังไงไม่ให้มันตก อืม

เราอย่ามองข้ามจุดเล็ก

มาจากสิ่งที่ไม่มีอะไร

ในวันที่มีเนี่ยมีอะไร

แจ็คก็เป็นตัวอย่างของการ

ของดวงชะตาหรือชีวิตให้ได้เห็นว่า
ของคนดังดาราหรือนักแสดงใด

ไม่ได้เลิศหรู แล้วก็ไม่ได้พร้อม

โชคดีที่

ในความเป็นชีวิตแต่สิ่งหนึ่งที่

อิทธิบาทสี่คือฉันทะความพึงพอใจ
สิ่งที่ทำวิริยะความขยันมุ่งมั่นและทุ่มเท
จิตตะจิตใจฝักไฟเอาจริงเอาจัง

สิเพราะนี่เป็นเวลาของคุณที่เกิดในราศีกันและเป็นเวลาของคุณแจ๊ค

คุณแจ๊คจะไปถึงดวงดาวได้ไกลขนาดไหนแล้วตัวคุณด้วยราศีกัน
ครับ และขอบคุณดาวของเราค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งดวงชะตาที่มีคุณค่าให้เราได้เรียนรู้ให้
ศึกษาเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่มีคุณค่า คุณแจ็คธนพลขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการทอล์กทะลุดาว

ตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

วันนี้ของพี่ลงไปกี่กิโลแล้วจ๊ะ
ลงไปสิบกิโลค่ะแค่นี้ก็ปลื้มปิ่มแล้ว

คนนี้ลงไปถึง ห้าสิบ กิโล
เราเห็นเขาในละครมาโดยตลอด

คำถามที่เราจะต้องถามคุณจากหนึ่ง

เหลือเก้าสิบ เก้าสิบ โล เหลือเก้าสิบกิโล จะเอาลงอีกไหม
ต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้ผ่านอะไรมาบ้าง

แม้แต่จะงับหัวและฆ่าคุณแม่ที่เลี้ยงเธอมา
ต้องบอกเลยว่าใช่
เป็นเด็กแสบเหมือนเด็กผู้ชาย
ตามดวงสามารถที่จะแกล้งหมาแกล้งแมวแกล้งเป็ดแกล้งไก่แกล้งนก
คือมีเขามีอารมณ์แบบแปลกนะตามดวงเนี่ย
สัตว์เลี้ยงคือดาวเสาเป็นวินาศแก่ชะตา
แปลว่าแกล้งเหมือนมีเวรมีกรรมนำพาร่วมกันมานะ
แกล้งสามารถที่จะ แกล้งแกล้งสารพัดอย่างคือ
ดวงชะตานี้นะจะได้คู่หน้าแก่
แล้วดาวคู่ก็ไปเป็นวินาศกับดวงชะตาร่วมกับดาวอังคาร
ไม่เจออุบัติเหตุตายก็ต้องติดคุก

คุณแอนก็มีสิทธิ์จมน้ำตกน้ำ
มีเหตุเกิดอุบัติเหตุมีเกรดผ่าตัด

ตกน้ำมาแล้วสองครั้งแต่ไม่ตาย จะบอกอะไรให้
ถ้าดวงชะตาใครมีเลขสามกับเลขเจ็ด

มีสิทธิ์ที่จะเกิดเหตุ ที่ฉิวเฉียด
เฉียดความตายไปได้ตลอดชีวิต
เอาง่ายนะถ้าเกิดในเครื่องบินลำหนึ่งนะ

โปรดติดตามตอนต่อไป